เพราะว่าจับจราเข้ตัวเมียได้ค่ะ
เพราะว่าแจ้งตำรวจไม่ทันหรือยังไงก็ไม่ทราบ

จับเองเลยค่ะไปดูกันหน่อยค่ะ
ทำการมัดปากนะคะ ตอนนี้ทำการมัดปากค่ะ
โอ้โหลุงคือคุณลุงสามารถค่ะ
คุณลุงสามารถคือไม่อ่อนโยนกับจราเข้เลยค่ะ

แต่อันนี้เนี่ยคือวิธีการของคุณลุง
คุณลุงอาจจะคิดว่าไม่ทันแล้วหรืออะไรก็แล้ว
แต่อันนี้เอามาให้ดู แล้วต้องบอกว่าอย่าทำตามนะ
เพราะว่าอันตรายมากอันตรายความสามารถส่วนบุคคลค่ะ
คุณลุงเนี่ยจับจราเข้ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเล็กค่ะ
อยู่ในร่องน้ำสวนยางพาราของคุณลุง
เพราะว่าไปเจอโดยบังเอิญจะออกไปหยอดน้ำกรดในสวนยาง
คือจะไปทำสวนยางนั่นแหละแล้วก็ไปเจอ
ก็ตัดสินใจจับเองเลยแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเอาออกไปหน่อย

จังหวะลากจราเข้น่าจะขาดอากาศแล้วนะคะนั่นน่ะ

แต่คุณลุงแกแรงเยอะมากพี่เต้นจราเข้สองเมตรไม่เบาเลยนะคะ

กิโลจราเข้ตัวยาวสองเมตรเกือบครึ่งนะคะ
คุณลุงเล่าอย่างนี้บอกว่าเมื่อเช้าก็เข้าไปในสวน
แล้วเห็นจราเข้ตัวนี้มันนอนชูคออยู่ในร่องน้ำ
แกก็กลับบ้านเอาเชือกเดินกลับมาแล้วมาจับจราเข้แบบนี้แหละค่ะ
เอาเชือกคล้องคอแล้วไปผูกกับต้นยาง

จราเข้ตัวนี้นี่ก็นะมาเจอคุณลุง
แล้วเอาผ้าปิดตาด้วยค่ะมีเพื่อนบ้านอีกหลายคนมาช่วย

นะคะแล้วแกบอกว่าสิบปีที่แล้วเนี่ยแถวนี้เคยมีฟาร์มเลี้ยงจราเข้
แล้วแถวนี้ก็มีชาวบ้านที่ออกออกวางอวน หาปลาก็ เคยเห็นจระเข้อยู่ ทำการ มัดปากนะคะ

เมื่อสิบปีที่แล้วนะคะ
ก็แสดงว่าถ้าเกิดว่ามาจากฟาร์มมันก็อยู่นานเลยนะคะ
เอาไปฟังเสียงคุณลุงหน่อยค่ะนี่โอ้โหดูตอนเจ้าหน้าที่เขาจับ

เราอะไม่กัดคนอื่นอะ ตัวใหญ่อะ กินคนได้น่ะ ครับ ลุงเคยไปจับจระเข้ โอ้โหแล้วรู้วิธีการจับยังไงครับ ไม่เคย ก็นุ่มจับเหมือนสัตว์บ้านเราเนี่ยก็เชือกคล้อง
คุณลุงบอกเหมือนเชื่อง คุณลุงเล่นรัดคอขนาดนั้น

แต่คุณลุงดูแบบว่าแข็งแรงไงลากขึ้นมาได้

เพราะว่ารู้ด้วยต้องเอาแบบผ้าไปผูกตาเพื่อให้มันมองไม่เห็น
มันจะได้ไม่อารวาสไม่คลุมคลั่งอะไรอย่างนี้
ก็ดูมันไม่มีแรงที่จะดิ้นสู้อะไรแล้วค่ะ

ลุงแกจับจราเข้เหมือนจับกิ้งกาเลยครับ

คุณลุงตอนนี้ก็ส่งมอบจราเข้เรียบร้อยนะคะ
สภ.เมืองตราดเพราะว่าจระเข้น้ำจืดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองแล้วเดี๋ยวต้องประกาศตามหาเจ้าของด้วยค่ะ
ถ้าไม่มีเจ้าของก็ต้องส่งต่อศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำกรมประมงดูแลต่อ
แต่ที่น่าสนใจคือที่คุณลุงบอกว่ามันอาจจะมีหลงเหลืออยู่อีก
ตรงนี้ก็น่าเป็นห่วงสำหรับคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ไปตระเวนตรวจสอบกันหน่อย
ต้องบอกว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเจอเนี่ยแจ้งเจ้าหน้าที่เถอะ
แล้วคุณจับไปเนี่ยคุณเอาไปเลี้ยงไม่ได้นะคะนี่ผิดกฎหมาย